ครับ ตอนเปิดก๊อกน้ำที่บ้านเคยเจอเจอตัวแบบนี้ไหม
มันตัวอะไรฮะตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับ
บอกมาหน่อย เห็นไหมฮะ อุ้ย ยิบยิบยิบยิบยิบยิบยิบ

มันออกมาจากก๊อกน้ำน้ำปลาปลาใช่ไหมคะ?
นี่แหละฮะ โอ้ตอนแรกก็นึกว่ากลมๆที่ไหนได้
พอก้มลงไปเอ้ามันมีหัวด้วยนะฮะมีหัวด้วย
คือเธอบอกว่าแม่ของเธอสังเกตเห็นตอนแปลงฟัน
แล้วขอโทษนะเคี้ยวไปตัวหนึ่งแล้วด้วยกุ้ยกุ๊บนี่
คุณวราพรยังอุ๊ยเลยขนลุกครับ
ต้องเอาผ้าขาวบางมาสวมก๊อก มากรองทั้งหมดเลยนะฮะ
คือบางคนเนี่ยบอกว่านี่ขณะเอาผ้ากรองนะ
เยอะมากนะคุณนัทพงศ์ครับผม แล้วเคี้ยวกรึ๊บเข้าไป
บอกว่าเป็นไรน้ำนางฟ้าสิรินทร บางคนบอกว่าเป็นอาหารเลี้ยงตัวอ่อนปลาดุกนั่นแหละ
มันอาจจะปนเปื้อนมากับท่อปลาปลาที่บ้านของเธอไม่มีเครื่องกรองน้ำนะครับ
เปิดกล้องออกมาเจอเลยบางคนบอกเห็บปลาบ้างบางคนบอกไรน้ำกาบหอยบ้าง
บางคนบอกแมงข้าวสารมั่งไม่แน่ชัดว่ามันคืออะไร
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านวังตะเคียนปลาจีนบุรีฮะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านของคนที่โพสต์เนี่ยนะฮะ
นี่น้องคนนี้โพสต์นะครับเปิดน้ำออกมาก็เจอตัวนี้แหละนะครับ
อยู่ที่อบตนะฮะเราไปถามอบต วังตะเคียนกบินบุรีปราจีนเนี่ยมันคืออะไร
ที่ผ่านมาชาวบ้านที่นี่จะเจอปัญหาสิ่งแปลกปลอมในน้ำเยอะเลยสองปีมาแล้ว
สาเหตุก็มาจากแหล่งน้ำที่ใช้ในหมู่บ้านมาเป็นกิจการประปาหมู่บ้านนะครับ
ก็ชาวบ้านก็ร่วมแรงร่วมใจกันทำเองนั่นแหละ
มีการจัดสรรงบประมาณมานะครับดูแล
แต่ว่าไม่มีงบซื้อไส้กรองแล้วก็ไม่มีคอรีนจะมาฆ่าเชื้อโรค
ที่จะถ่ายโอนความรับผิดชอบจากประปาหมู่บ้านที่ชาวบ้านดูแลกันเองเนี่ย
อบตเอาไปดูไหม อบตวังตะเคียนควรจะเอาไปดูไหม อืม
มันจะได้มีงบประมาณมาจัดซื้ออุปกรณ์ฆ่าเชื้อโรคนะครับ
แต่ระหว่างนี้ชาวบ้านบอกอดทนอดทนรอต่อไป
โอ้โหขนาดเอาผ้าขาวบางมากรองยัง ยังเห็นชัดแล้วเยอะขนาดนั้นเลย ค่ะ
นี่ฮะนี่คือสภาพของแหล่งน้ำดิบของปลาปลาหมู่บ้าน
ที่ชาวบ้านดูแลกันเองที่ผมนำเรียนไป